เริ่มกันที่ความคืบหน้าเหตุเครนก่อสร้างคอนโดย่านพระรามสามถล่มเมื่อวานนี้นะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตห้าศพแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บห้าคนด้วยกันนะคะ
ทีนี้วันนี้ค่ะสภาวิศวกรลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
แน่นอนสิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้คือไปตรวจสอบซิว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหน
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นนะคะ
วิศวกรคนที่ไปคุมงานเนี่ยคุณได้ดูแลทุกอย่างตามขั้นตอน
ของกระบวนการต่างที่มีการกำหนดไว้ไหม
หรือการติดตั้งเครนก่อสร้างแบบนี้ก็ต้องมีการขออนุญาตกันก่อน
การติดตั้งเครนครั้งนี้มีการขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่านะคะ
วันนี้เนี่ยนำโดยนายชูเลิศจิตเจือจุนนะคะ
เป็นหัวหน้าคณะผู้เชี่ยวชาญด้านโยธาและการก่อสร้างของสภาวิศวกรพร้อมด้วย
นายเสถียรเจริญเหรียญวิศวกรใหญ่กรมโยธาธิการและผังเมืองมหาดไทย
รวมถึงผู้กำกับสพสนบางโพงพางก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตยานาวาค่ะ
ไปดูจุดเกิดเหตุก็คือจุดนี้แหละค่ะ
ทีนี้นายชูเลิศบอกว่าสภาวิศวกรจะต้องไปตรวจสอบนะคะว่า
การปฏิบัติหน้าที่ของวิศวกรมีการกำกับดูแลถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่อย่างไร
เบื้องต้นก็คงต้องรอนะคะรอเรื่องของการตรวจสอบ
ส่วนการติดตั้งเครนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเช่นเดียวกันนะคะว่า
มีการขออนุญาตหรือเปล่า
แต่การติดตั้งเครนเนี่ยคือจริงแล้วตามหลักสากลเลยนะคะ
ต้องมีวิศวกรควบคุมดูแลงานหลักทั้งหมด
และต้องมีวิศวกรคุมการติดตั้งเครนโดยเฉพาะด้วยนะคะ
ส่วนใครจะมีความผิดบกพร่องหรือไม่อย่างไรเดี๋ยว

หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดมาจากตัววิศวกรคนที่คุมงาน
แล้วก็สุดท้ายทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นมีคนเสียชีวิตด้วย
ก็จะต้องดำเนินการลงโทษสูงสุดคือเพิกถอนใบอนุญาตค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ก็ต้องตรวจสอบกันอย่างละเอียดแล้วค่ะ
แล้วในเรื่องของการติดตั้งเครนเนี่ยมันมีควบคู่กันทั้งทั้งสองกรณี
ก็คือมีทั้งวิศวกรของที่ต้องควบคุมดูแลของอาคารทั้งหมดที่เป็นวิศวกรโครงสร้าง
เราก็ต้องมีวิศวกรที่ ควบคุมดูแลการติดตั้งเครน
ซึ่งอาจจะเป็นคนละคนกันนะครับ
กรณีนี้เนี่ยจะต้องมาพิจารณาดูว่าใครเป็นคนที่บกพร่อง
คนไหนเป็นคนที่ทำงานบกพร่องนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเรายังบอกไม่ได้นะตอนนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องทำการตรวจสอบก่อนเราก็ต้องขอข้อมูล มาพิจารณาดูก่อนครับ

ก่อให้เกิดความเสียหายก่อให้เกิดความสูญเสียนะคะ
มีผู้เสียชีวิตด้วยเรื่องนี้กลายเป็นคดีแน่นอนนะคะ
ความคืบหน้าของคดีค่ะพันธ์ตำรวจเอกสมโพธิสุวรรณจรัส
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางโพงพางเปิดเผยว่า
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานจากหลายหน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ
เช่นพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปสภาวิศวกรก็เข้าไปสำนักงานเขตยานาวาก็เข้าไป
รวมจากสามหน่วยงานนี้เพื่อที่จะเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้อง
ตอนนี้ไม่สามารถระบุได้ว่าจะแจ้งข้อกล่าวหากับใครบ้าง
แล้วกี่ข้อหาแต่ว่าเบื้องต้น
พบละหนึ่งข้อหาคือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าส่วนนี้ต้องดูว่าใครเกี่ยวข้องนะคะ
ขณะที่ตำรวจเรียกญาติผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
รวมทั้งพยานแวดล้อมมาสอบปากคำตอนนี้สอบไปแล้วห้าปาก
และเตรียมที่จะเรียกเจ้าของโครงการมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับการจัดการศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าศพ
ตอนนี้อยู่ระหว่างส่งกลับคืนให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลที่ภูมิลำเนา
ส่วนผู้บาดเจ็บตอนนี้ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะสองใน
อาการค่อนข้างสาหัสค่ะโดยทันทีที่อาการดีขึ้นแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่จะเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งญาติผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมลูกสาวของหนึ่งในห้าที่เป็นผู้เสียชีวิต
ก็คือนายสินกาดสกุลอายุสี่สิบปีเนี่ยนะคะ
ลูกสาวของนายสินได้มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาอีสานนะ
จับใจความได้ประมาณนี้ค่ะบอกว่า
พ่อมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม
โทรคุยกันตลอดถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
พ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กโตมาหนูก็ยังไม่เห็นพ่อ
โอนเงินมาให้ใช้พ่อสอนทุกสิ่งทุกอย่าง
จะไม่ลืมพ่อถึงจะไม่มีความผูกพัน
แต่พ่อก็คือพ่อลูกรักพ่อนะ
เกิดชาติหน้าขอให้หนูกับพ่อเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์กว่านี้
ให้พ่อไปเกิดในพบภูมิที่ดี

ญาติของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครนถล่มที่ย่านพระรามสามอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ค่ะ